ไม่เพียงแต่งูอนาคอนด้าที่ประเทศไทยไม่อนุญาตให้นำเข้าประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
แต่ว่ายังรวมถึงสัตว์ป่าประเภทดุร้ายสัตว์มีพิษร้ายแรง
แล้วก็สัตว์ที่เป็นภาหะนำโรคอันตรายจากประเทศต่างอีกหลายชนิด
โดยเกรงว่าหากหลุดเข้าไปในป่าธรรมชาติ
ก็จะเกิดผลกระทบกับระบบนิเวศทางธรรมชาติ
และเกิดอันตรายกับประชาชน

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นอกจากงูอนาคอนด้าที่ไม่อนุญาตให้นำเข้าประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้า
ยังมีสัตว์ประเภทดุร้ายสัตว์มีพิษร้ายแรง
และสัตว์ที่เป็นภาหะนำโรคอันตรายจากประเทศต่าง
เช่นงูกรีนแมมบ้า สิงโต ลิงและนกบางชนิดเป็นต้น
โดยเจ้าหน้าที่เกรงว่าหากหลุดไปในป่าธรรมชาติ
จะส่งผลกระทบกับระบบนิเวศทางธรรมชาติอย่างใหญ่หลวง
ขณะที่สัตว์ป่าที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง
ตามบัญชี หนึ่ง สอง และ สาม ของอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าใกล้ศูนย์พันธุ์หรือไซเตสกว่า เก้าร้อย สปีชีส์
และกลุ่มที่สองสัตว์ป่าที่ไม่ได้อยู่ในท้ายบัญชีของไซเตส
แต่ถูกกำหนดให้ควบคุมตามแนบท้ายประกาศ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีก หนึ่งร้อย สปีชีส์

แต่จะมีการคัดกรองจากกรมอุทยานแห่งชาติอีกครั้ง

บางทีเราดูแล้วเป็นสัตว์ที่มีอันตรายสัตว์ที่มีพิษ

ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิบปีย้อนหลังไปถึงปีสี่เก้า
ที่ผมเคยเข้ามาทำงานก็ไม่เคยอนุญาต
สำหรับการนำเข้าสัตว์ป่าจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย

จะต้องได้รับอนุญาตจากประเทศต้นทาง
โดยต้องมีใบอนุญาตใบตรวจสุขภาพและใบเคลื่อนย้าย
เมื่อมาถึงไทยจะต้องผ่านด่านตรวจสุขภาพ

มาให้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อออกใบอนุญาตการครอบครอง
หากมีสัตว์จำนวนมากหรือนำเข้าเพื่อการค้า
จะต้องไปจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ดูสถิติการนำเข้าสัตว์ป่าจากต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อย
จะพบว่ามีการนำเข้านกแก้วคอเหลือง สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว
นกแก้วเทาแอฟริกา หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ตัว
เต่าเสือดาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ตัว
นกแก้วยานาซ่า แปดร้อยยี่สิบ ตัว
และนกแก้วมาคอสีฟ้าอกเหลือง หกร้อยหกสิบเอ็ด ตัว

พบว่ามีการนำเข้านกแก้วมาคอสีฟ้าอกเหลืองจำนวน แปดร้อยสามสิบเก้า ตัว
นกแก้วดวงอาทิตย์ แปดร้อยสิบสอง ตัว

นกแก้วมาคอไหลแดง เจ็ดร้อยแปดสิบ ตัว
และนกแก้วเทาแอฟริกาอีก หกร้อยห้าสิบสอง ตัว
ซึ่งสาเหตุที่มีบุคคลนำเข้าสัตว์ป่า

เนื่องจากสัตว์ป่าของไทยเกือบทุกชนิด
เป็นสัตว์คุ้มครองตามกฎหมาย

แค่มายื่นใบขออนุญาตนำเข้าจากที่กรมอุทยาน
ที่กองคุ้มครองสัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญานะครับ
พอเราตรวจดูสัตว์ชนิดนี้มี
มีใบอนุญาตส่งออกจากต้นทางชัดเจนนะครับ มีมีอินวอยมีอะไรชัดเจน มีหลักฐานตามที่เรากำหนดเนี่ยนะ แล้วก็ตัวบุคคลก็เป็นคนที่ที่มีอาชีพมีอะไรนะครับ มีหลักฐานชัดเจน มีที่อยู่อาศัยชัดเจน เราก็เราก็อนุญาตได้ถ้าเป็นบัญชีสอง
จากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐรายหนึ่ง
ยอมรับว่าปัจจุบันยังมีการลักลอบ
นำเข้าสัตว์ป่าจากต่างประเทศเข้ามาแบบผิดกฎหมาย

ประกอบกับยังมีเจ้าหน้าที่บางรายรู้เห็นเป็นใจ

ทำให้ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ได้แก้ไขพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งกำลังนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อพิจารณาเห็นชอบซึ่งหากมีผลบังคับใช้
จะสามารถปิดช่องโหว่ในการนำเข้าสัตว์ป่า

สราช ลวิลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน